มีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์อยู่สองเรื่อง

พระสงฆ์รูปหนึ่งติดต่อมาทางทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

เพราะว่ามีเรื่องราวในโลกออนไลน์นะคะ
มีบทสนทนาพูดคุยกัน
ผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวว่าเป็นพระ

คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งในลักษณะที่ว่า

คุยในลักษณะลามกอนาจารย์
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำเป็นคุยตอบ
คุยกันอยู่สักประมาณเป็นชั่วโมงค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลจากพระรูปนี้ให้ได้มากที่สุด
สุดท้าย เธอก็บอกว่าถึงโรงพักแล้วค่ะ
ตลบหลังไงพยายามจะคุยขอข้อมูลว่าเป็นพระอยู่ที่ไหน

จะไปร่วมหลับนอนมาเจอกันไหมอะไรแบบนี้

เขาก็ทำเป็นแกล้งชวนคุยตอบเนี่ยค่ะ
แล้วก็ข้อความเหล่านี้มันก็ถูกโพสต์ในโลกโซเชียล
ทีนี้ค่ะคนก็วิจารณ์กันเยอะ
คนก็วิจารณ์ถึงรูปที่ใช้ในการสนทนาพูดคุยว่าเป็นรูปพระรูปหนึ่งใช่ ไหมคะครับ
ล่าสุดเนี่ยพระครูประหลัดอภิชาติรัตนเมธี

บอกว่าภาพในข้อความสนทนาพูดคุย
ที่ผู้ชายอ้างว่าเป็นพระแล้วก็ส่งรูปให้ดูเนี่ย
เป็นภาพของท่านนะเป็นภาพของท่านจริงแต่
คนคุยไม่ใช่เหมือนกับคนไปแอบอ้างอะค่ะ
อยู่ดีเอารูปของท่านเนี่ยไปส่งให้หญิงสาวคนนี้

แล้วพอเรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
ญาติโยมก็สอบถามกันเข้าไปเยอะเลย
คนต่อว่าด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เยอะมาก
พระครูประหลัดอภิชาติก็เลยยืนยันว่า

ท่านไม่ได้พูดคุยในลักษณะอนาจารย์ไปขอร่วมหลับนอนกับหญิงสาว
ตามที่มีข่าวในโลกโซเชียล
เพราะท่านบอกว่าให้สังเกตดูท่านมีรอยสักค่ะ
ตัวท่านเองมีรอยสักที่แขนซ้าย
แล้วก็มีรอยสักที่ขาทั้งสองข้าง
แต่รูปที่อยู่ในข้อความพูดคุยกันทางไลน์เนี่ย
ให้สังเกตดีพระรูปนั้นไม่มีรอยสัก
คือถ้าเป็นรูปแรกที่ยืนเต็มตัว

รูปอื่นที่คนที่อ้างว่าเป็นท่านที่อยู่ในไลน์

หลวงพี่ยืนยันได้เลยว่ารูปที่เขาโชว์ของลับเนี่ย
ก็ยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่ตัวของหลวงพี่ครับ

มีอะไรที่มันจะสามารถยืนยันได้ว่าไม่ใช่ตัวของหลวงพี่

ก็คือจากที่หลวงพี่ดูแล้วในรูปนี้ก็คือว่า
ในรูปถ่ายของที่เขาโชว์ของลับนั้น
ในบางส่วนมันก็มีการยืนยันได้ว่า
ในตัวของหลวงพี่เองก็มีรอยสัก

ก็ดูแล้วก็คือไม่มีรอยสักนะครับ
ซึ่งไม่ตรงกับในตัวตนของหลวงพี่ที่มีรอยสักนะครับ

คือในส่วนหน้าก็คือในรูปแล้วดูแล้ว
หลวงพี่ด้วยการพิจารณาของหลวงพี่ก็คือว่า
ในรูปนั้นไม่มีหนวดเขา
ก็อยากจะฝากถึงคนที่นำรูปของหลวงพี่เองไปนะครับ
ว่ามันส่งผลกระทบถึงหลวงพี่เอง
เสื่อมเสียทั้งทางพระพุทธศาสนาเองก็เหมือนกันด้วยครับโยม
ก็อยากจะฝากถึงว่า ว่าไม่สมควรทำนะครับ
ไม่สมควรที่จะเอารูปบุคคลอื่นไปแอบอ้าง
เพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบของตัวบุคคลนั้นนะครับอยู่
แล้วก็วันนี้หลวงพี่ก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนสนพญาไทยเรียบร้อยนะคะ
แต่ก็บอกว่าไม่ได้คิดจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับใคร
เพียงแต่ว่าอยากให้คนที่นำรูปหลวงพี่ท่านไปใช้

เพราะว่ามันสร้างความเสียหายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ

เพื่อให้เป็นสื่อในการสอนธรรมะอะไรพวกนี้ได้นะครับ